กติภาวะโลกรองสะท้อนปัญหาสิ่งแวดล้อมกับชมพู่สรันพัฒน์นะคะ จากดราม่าการปล่อยปลาลงน้ำผิดชนิด จากบุญได้บาปค่ะ
กลายเป็นว่าทำลายระบบนิเวศของแม่น้ำขณะเดียวกันกรมประมงออกมาให้คำแนะนำนะคะ
พร้อมกับชี้แนะว่าปลาชนิดไหนห้ามปล่อยลงแหล่งน้ำสาธารณะค่ะ
เพราะว่าโอกาสรอดต่ำนะคะกรมประมงได้มีการโพสต์เฟซบุ๊คค่ะ
คุณผู้ชมระบุว่าตามความเชื่อของสายบุญการปล่อยสัตว์น้ำ
โดยเฉพาะสัตว์น้ำหน้าเขียงถือว่าเป็นการทำบุญใหญ่หนุนนำชีวิต
แต่ว่าการปล่อยสัตว์น้ำลงแหล่งน้ำสาธารณะนั้นนะคะ ผู้ปล่อยควรจะมีการคำนึง
แล้วก็มองถึงเรื่องการดำรงชีวิตของสัตว์น้ำให้อยู่ในที่ที่เหมาะสม
เพราะว่าปลาและก็สัตว์น้ำหลายชนิดแต่ละชนิดเนี่ยก็จะมีการดำรงชีวิตที่แตกต่างกันไม่เหมือนกันค่ะ
บ้างก็อยู่ในบึงใหญ่ซึ่งบึงใหญ่ในวัดเองก็อาจจะไม่ใช่บ้านของสัตว์น้ำทุกชนิดนะคะ
แทนที่จะเป็นการช่วยชีวิตกลับเป็นการทำร้ายชีวิตของสัตว์น้ำแล้วก็ในธรรมชาติ
เพราะฉะนั้นคิดจะทำบุญทั้งทีควรต้องมีการศึกษาว่าแหล่งน้ำตรงไหน
เหมาะกับการปล่อยปลาชนิดใด เพื่อช่วยให้ปลานั้นอยู่รอด และก็มีชีวิตต่อไปได้จริงๆนะคะ
กรมประมงระบุไว้ว่าปลาแต่ละชนิดนั้นควรปล่อยในแหล่งน้ำที่มีลักษณะแตกต่างกันออกไปตามความเหมาะสมค่ะ
อย่างเช่นใครชอบปล่อยปลาไหล อย่างการปล่อยปลาไหลเนี่ยควรปล่อยในแม่น้ำหรือว่าคลองหนองบึงท้องนาเฉอะแฉะต่างๆเพราะว่าปลาไหลชอบขุดรูนะคะ
แล้วก็ชอบแหล่งน้ำที่กระแสน้ำไม่แรงมากไม่ควรปล่อยในแม่น้ำใหญ่ๆเพราะว่าโอกาสรอดนั้นยากพอสมควร
ส่วนปลาดุกอุยค่ะไม่ควรปล่อยลงแม่น้ำนะคะเพราะว่าเป็นสัตว์ต่างถิ่นแล้วก็มีสัตว์ต่างถิ่นอาจจะอยู่เยอะทำให้ไปกระทบต่อแหล่งน้ำในธรรมชาติแล้วก็กลายเป็นว่าอยู่ไม่รอดในที่สุดนะคะ
อย่างไรก็ตามค่ะแม้ว่าจะนิยมไปปล่อยในแหล่งน้ำในธรรมชาติหรือว่าแหล่งน้ำสาธารณะเพื่อเป็นการทำบุญแต่สุดท้ายแล้วอาจจะระบบระบบนิเวศได้รับผลกระทบในพื้นที่นั้นๆนะคะเพราะฉะนั้นควรจะเลือกแหล่งน้ำแล้วก็ปลาให้ถูกต้องถูกชนิดที่เหมาะสมกันค่ะ